ท่านผู้ชมครับข่าวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเห็นแล้วน่ากลัวเหลือเกิน

ท่านสุภาพบุรุษทั้งหลาย อืม
อย่าคิดไปเสี่ยงอย่าคิดไปลองนะครับ
คือมีผู้ชายคนนึงเขาไป ฝังมุกที่เจ้าโลกที่อวัยวเพศเนี่ยกับหมอเถื่อน

แล้วก็ติดเชื้ออย่างรุนแรง จนทำให้เขาไม่สามารถจะใช้งานอวัยวะเพศได้อีกนะฮะ
ถึงขั้นเครียดซึมเศร้าคิดอยากจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ อืม
แต่สุดท้ายเขาตัดสินใจไปแจ้งตำรวจนะฮะ ค่ะ
เอาข้อมูลไปแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยวางแผนล่อซื้อนะครับ
ก่อนจะจับกลุ่ม นี่ฮะ คนที่จับได้นี่ฮะอยู่ใน ห้องแห่งหนึ่งนะครับ
ตำรวจกองปราบปราม กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
จับกลุ่มนายอภิชาติอายุสี่สิบเอ็ดปีนะฮะข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการประกอบวิชาชีพเวชกรรม
โดยไม่ได้รับอนุญาตขายยาแผนปัจจุบัน โดยไม่ได้รับอนุญาตนะ
แล้วก็พวกขายยาขายเครื่องมือยาเครื่องมือแพทย์อะไรพวกนี้นะ
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับตรวจยึดของกลางได้ยี่สิบห้ารายการ
นี่บนโต๊ะต่างในห้องเนี่ยนะครับ อันนี้คือที่เขาเรียกหมอกระเป๋าของจริงเลยนะคะ
อย่างนี้เลยนะฮะปกติเราจะได้ยินแต่พวกฉีดโบท็อกฟิลเลอร์ของ
เสริมความงามใช่ไหมศัลยกรรมใบหน้าแต่อันนี้นี่ฮะ
ฝังมุกเนี่ยไอ้เม็ดแบบเนี้ย ไปที่อวัยวะเพศชาย
เขาก็จะเปิดห้องพักหรือว่าโรงแรมม่านรูดต่างเนี่ยตามแต่นัดหมายกับทางลูกค้า
นี่ไปจับที่ห้องพักรายวันแห่งหนึ่งที่แขวงดอกไม้เขตประเวทกรุงเทพนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งจากทางผู้เสียหายนะครับนายอภิชาติเนี่ย
พฤติกรรมก็คือประกาศทางเฟซบุ๊คว่าเปิดให้บริการผ่าตัดฝังมุก
เสริมซิลิโคนแล้วก็ฉีดฟิลเลอร์อวัยวะเพศชาย นะเพื่อจะเพิ่มขนาดนะ
ให้ใหญ่ขึ้นโดยนัดหมายให้บริการตามโรงแรมม่านรูดหรือห้องพักรายวันนะครับ
มีลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ยเขาไปเกิดอาการอักเสบติดเชื้ออย่างรุนแรง
ถึงขั้นอวัยวเพศมีหนองไม่แข็งตัว แล้วก็ไปหาหมอหมอบอกไม่สามารถจะใช้งาน
หรือว่ามีเพศสัมพันธ์ได้อีกแล้วนะครับ ผู้ชายคนนั้นตอนนี้เนี่ยเครียดหนัก
เกิดภาวะซึมเศร้าคิดสั้นจะฆ่าตัวตายด้วยแต่สุดท้ายเขาก็เลยมาแจ้งความแจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่
หลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็ สืบสวนแล้วก็ติดตามเลยนะครับ
โดยส่งสายลับเนี่ยทำทีเป็นลูกค้า ติดต่อนะนัดหมายให้มาพบที่ห้องเช่ารายวันในพื้นที่ย่านประเวศ
เพื่อที่จะทำฝังมงฝังมุกตามที่เขาประกาศเอาไว้ ค่ะ
แล้วก็เลยบุกจับกลุ่มได้พร้อมกับของกลางนะครับนี่ฮะ
ตัวของนายอภิชาติสารภาพว่าเรียนจบปริญญาตรีนะครับแต่ไม่ใช่ ด้านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางบุคลากรทางการแพทย์เลย
ไม่มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมด้วยแต่เคยทำงานเป็นผู้ช่วยหมอในคลินิก
เป็นผู้ช่วย ใช่แล้วก็ครูพักลักจำเลยทีนี้ แอบดู แอบเห็น โอ้โห ตายแล้ว
ก็เหมือนกับพวกหมอกระเป๋าใช่ไหมหลายคนที่จับได้ ส่วนใหญ่เป็นแบบผู้ช่วยหรือคนที่แบบเป็นคนคอยช่วยแล้วก็คือเคยเห็นการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยจำเอาไว้ว่าหมอฉีดยังไงแบบไหนยังไงนี่ฮะแล้วก็เลยเอาความรู้แต่ว่าหมอ
ที่เป็นผู้ช่วยหมอในคลินิกเขาทำอย่างถูกต้องนะ คือหมอมีใบประกอบมีอะไรทุกอย่างถูกต้อง
แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ในการเปิด เฟซบุ๊ก แล้วก็รับลูกค้าเอง มีลูกค้าติดต่อนัดหมายเข้ามาเพื่อจะผ่าตัดฝังมุกฉีดฟิลเลอร์เสริมซิลิโคนที่อวัยวะเพศเนี่ย
ค่าใช้จ่ายครั้งหนึ่งคิด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาท แล้วแต่ลักษณะงานที่รับทำ
ทำมาแล้วหลายครั้งทำมาห้าปีกว่านะฮะ จนกระทั่งวันนี้มาถูกจับนะครับ
นี่ก็ถูกดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วนะครับผู้เสียหายนะครับ
ที่ตกเป็นเหยื่อแล้วก็ติดเชื้ออย่างรุนแรงบอกว่าตกเป็นเหยื่อของหมอเถื่อนรับฝังมุก
อวัยวะเพศชายเนี่ยเพราะตอน นั้น ทำไป เนื่องจาก คึกคะนอง อ่าก็เราเป็น ผู้ เสียหายเนาะ ค่ะ
อยากจะลองทำแต่พอไปทำแล้วพบว่าเกิดแผลติดเชื้อรุนแรง
อาการมันหนักขึ้นจนเสี่ยงเน่าเลยนะฮะ ถึงขั้นอยากจะฆ่าตัวตายเลย
ก็อยากเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนให้คิดให้ดีก่อน
ก่อนจะ ทำนะ ครับ เพื่อความปลอดภัย ของทุกคน ชื่อ รับฝังมุก ซิลิโคนก็จะมีให้เข้ากลุ่มไลน์ก็ รู้จักผ่าน Facebook Fanpage ครับ ชื่อรับฝังมุกซิลิโคน ก็จะมีให้เข้ากลุ่มไลน์ก็ตอนนั้นผมทำก็ช่วงเมษาก็จะมีโปรโมชั่นราคา หนึ่งหมื่น บาทครับ ก็จะเป็นแคปซูล เม็ดแคปซูลซิลิโคน ห้า เม็ดเป็นพวง แล้วก็นัด
ไปทำที่โรงแรมแห่งหนึ่ง พอทำเสร็จแล้วประมาณ สาม วันเริ่มมีอาการที่ผมทำแล้วก็คือมันไม่แห้งครับ แล้วมีอาการบวมเหมือนแผลติดเชื้อ
ผมก็ถ่ายให้เขาดูแล้วเขาก็บอกว่าให้ดึงเม็ดออกแล้วก็ดูแลแผล
พอทำแล้วมันก็ยังไม่หายแล้วเราก็ติดต่อเข้าไปเขาก็เลยให้มาแก้ใหม่
ก็คือไปถึงเขาก็ทำเหมือนเดิมครับก็ตัดเชือกออกไหมออก
ก็คือเขาก็ใส่แคปซูลให้ผมเหมือนเดิมเม็ดแบบเดิมใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ
ผมก็กลับไปทีนี้สุดกว่าเดิมหลังหลังอย่างนี้ประมาณสิบวัน
ก็ปวดหลังเกี่ยวกับเส้นประสาทน้องชายก็คือไม่ขันเลยครับตอนเช้า
แล้วก็ฉี่เล็ดด้วยครับแล้วหลังจากนี้ก็ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลครับ
หมอบอกเป็นอาการติดเชื้อครับน้ำหนักผมลดไปสิบโลเครียดมาก
เคยคิดจะฆ่าตัวตายด้วยครับหมอเขาบอกแผลก็ยังไม่ดีขึ้นครับ
นาน อ่านี่ทางผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยเขาให้ข้อมูลไว้ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ของทางตำรวจปคบเขา ค่ะก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์